ทีนี้มาดูเรื่องกันต่ออีกเรื่องหนึ่งที่จันทบุรีมีพรานป่าเนี่ย
เขาเข้าไปในเขตห่วงห้ามของทหาร
แล้วไปเจอช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ที่จังหวัดจันทบุรีเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
จุดที่พบศพของนายประดับทองเดชบุตรอายุ หกสิบสาม ปี
คือจากสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมานานแล้วนะคะ
ใกล้ศพเนี่ยก็พบกับย่ามภายในก็มีตะกรวดตัวเขื่อง

นอกจากนี้ก็ยังพบรองเท้าพบปืนแก๊ปยาว
อยู่ในสภาพที่หักครึ่งตกอยู่บนพื้นดิน
แล้วบริเวณโดยรอบก็พบรอยเท้าของช้างขนาดใหญ่หลายรอยเลย
นายประดับทองผู้ตายเนี่ยนะคะก็เป็นคนงานเฝ้าสวนบ้านดงจิก
เขาชอบที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว
ทีนี้ก็หายออกไปจากที่พักในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีนานสี่วัน
พยายามตามหาตัวเท่าไหร่ก็หาไม่พบ
นายจ้างก็เลยเอายังไงดีล่ะไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็เลยหันไปพึ่งทหารขอความช่วยเหลือจากทหาร
จนเมื่อวานนี้ช่วงเกือบเที่ยง

เจ้าดำเป็นสุนัขเพศเมียที่นายประดับทองเลี้ยงเอาไว้
เจ้าดำมันวิ่งขึ้นลงระหว่างชายป่ากับที่พักอาศัยของนายประดับทอง

ทีนี้ชุดค้นหาเขาก็เลยตามรอยเจ้าดำไป
พอตามไปถึงก็พบว่าเจ้านายของมันคือนายประดับทองเสียชีวิตแล้ว
เบื้องต้นนะคะก็สันนิษฐานว่าขณะที่ผู้ตายกำลังหาของป่าอยู่

แล้วก็หนีไม่พ้นก็เลยถูกช้างรุมทำร้าย
ส่วนเจ้าตะกรวดตัวเคืองน่าจะเป็นเขาไปล่ามา
ค่ะ แล้วก็ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงพื้นที่ป่าสนามยิงปืนกองทัพเรือก็ลือกันนะ บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของป่าอาถรรพ์ เพราะมักจะมีนายพรานมีคนที่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้ออกมานะฮะ ครับ
ปีที่ผ่านมาก็มีเหตุคล้ายกันแบบนี้

สุดท้ายเจอก็คืออยู่ในสภาพเป็นศพขึ้นอืด
แต่ก็ยังมีนายพานใจกล้าอีกหลายคนนะคะที่เข้าไปหาของป่า

หลังจากนี้เนี่ยหลังจากศพนี้แล้วก็คาดว่า

หรือว่าอาจจะหยุดเข้าไปท้าหาความจริง

แล้วก็ปล่อยให้สัตว์ป่าอยู่ในความคุ้มครองของทหาร